สู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของพี่ตุ้มนะครับ
จะร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็วิกฤตที่มีอยู่นะครับ
โดยการตอบคำถามให้ได้ทั้งหมดสี่ข้อ

หมายความว่าพี่ตุ้มจะได้มีเงินทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจ
สร้างร้านขายของร้านเล็กและรวมถึงรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับ
จากผู้หญิงคนหนึ่งที่จะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
เพราะฉะนั้นเรามาเอาใจช่วยกับครอบครัวของพี่ตุ้มกับการตอบคำถามให้ถูก
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้า

ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท ตอบ
สามข้อรับหนึ่งแสนบาท ถ้าวันนี้โชคดีตอบถูกหมดทั้งสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพี่ตุ้มขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เดี๋ยวจะมีคำถามให้พี่ตุ้มเลือกทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่อง
ตุ้มจะต้องเป็นคนเลือกที่จะตอบก่อนเป็นข้อแรก

ตุ้มจะต้องวางเรื่องว่าเหมาะกับแม่ไหม
เหมาะกับลูกชายไหมเหมาะกับน้องชายไหม
เพราะถ้าเลือกถูกต้องถูกคำตอบถูกตัวคนที่จะตอบคำถามได้

ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามมีทั้งหมดห้าเรื่องดังนี้
เรื่องที่หนึ่ง จังหวัดปฐุมธานี
เรื่องที่สอง วัดนาวงศ์
เรื่องที่สาม ทหาร
เรื่องที่สี่ บ้าน
เรื่องที่ห้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ตุ้มคิดว่าเรื่องไหนที่พี่ตุ้มตอบได้แล้ว

เรื่องไหนจะเหมาะกับใครลองวิเคราะห์ดูได้เลยนะครับ

ถ้าพร้อมแล้ว พี่ตุ้ม จะเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

ตุ้มเลือกตอบเรื่องบ้านเป็นข้อแรกครับ
บ้านหลังที่อยู่ปัจจุบันนี้ครับ
จริงแล้วใช้ชีวิตอยู่มากี่ปีแล้ว

คือเติบโตกันมาทั้งครอบครัวเราใช่ไหมครับ

บ้านหลังนี้มีความผูกพันกับพี่ตุ้มยังไงบ้างครับ
มีความผูกพันตรงที่ว่าคือบ้านหลังนี้เป็นบ้านเป็นบ้านหลังแรก
ในชีวิตที่พี่ตุ้มปลูกสร้างมา
แล้วก็อยู่กันมากับพ่อแม่ตั้งแต่ยังไม่มีลูกกับ
แม่กับน้องก็มีความผูกพันกันมา
แล้วรู้จักทุกซอกทุกมุมของบ้านที่เราอยู่ไหม

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
โต๊ะเก้าอี้ที่ตั้งอยู่หน้า
บ้าน ทาสีเป็นรูปดอกไม้ชนิดหนึ่ง คือดอกอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง ดอกมะลิตัวเลือกที่สองดอกชวนชม
ตัวเลือกที่สาม ดอกชะบาและตัวเลือกที่สี่ ดอกลีลาวดี

พี่ถามว่าดอกอะไรก็คือ พี่นั่งทุกวันแต่ พี่ไม่เคยดูดอกเลย ว่าดอกอะไร

ถ้าพร้อมแล้วพี่ตุ้มจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่ดอกลีลาวดีครับ
ขอให้โชคดีและขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

เราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้าให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ลุ้นด้วย
ตุ้มยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้พี่ตุ้มจะต้องเลือกว่า
จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ยังเหลือตัวเลือกอีกสี่เรื่องด้วยกันนะครับ
ตุ้มจะเลือกเรื่องไหนให้น้องไนท์ขึ้นมาตอบครับ

พี่ตุ้มเลือกเรื่องทหารให้น้องไนท์

ขอเชิญน้องไนท์ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนั้นประมาณปีอะไรครับ

ก็คือเริ่มเกณฑ์ทหารเข้าไปประจำการเหรอครับ
ครับ ก็จริงแล้ว
จะพ้นประจำการมากี่ปีแล้วครับ
ปลดตอนหกสิบพฤศจิกาครับ หกสิบ
พฤศจิกานะครับก็ไม่นานมานี่เองเพิ่งปีกว่า

เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในการเกณฑ์ทหารรอบอกเท่าใด
ขึ้นไปจึงจัดอยู่ในกลุ่มที่ต้องจับฉลากตอนเกณฑ์ทหาร
ตัวเลือกที่หนึ่ง เจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
ตัวเลือกที่สอง เจ็ดสิบหกเซนติเมตร
ตัวเลือกที่สามเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตร
ตัวเลือกที่สี่เจ็ดสิบแปดเซนติเมตร
ก็คือว่า ผมสมัครทหารไปครับ

ร้องขอไปครับเขาเลยจับให้เป็นเลย

ถ้าพร้อมแล้วน้องไนท์เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อหนึ่งครับ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับ

ไนท์ครับน้องไนท์ยังไม่หมดหน้าที่
เหลืออีกสองท่านด้วยกันน้องไนท์จะเลือกให้
คุณยายเล็กหรือว่าน้าอาร์ตขึ้นมาต่อชีวิตครับ

แล้วไนท์จะเลือกเรื่องไหนให้น้าอาร์ตขึ้นมาตอบคำถามครับ
ยังเหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

และหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

น้องไนท์เลือกวัดนาวงศ์ขอให้โชคดีครับ
ขอเชิญน้าอาร์ตขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ในใจน้าอาร์ตเลือกเรื่องไหนไว้ครับ
ก็ได้ครับวัดก็ได้ครับได้
วัดนาวงศ์หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า

เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุร้อยกว่าปีด้วยกันนะครับ
คุ้นกับวัดนี้ยังไงบ้างครับน้าอาร์ตเล่าให้ฟังหน่อย

ตั้งแต่จำความได้เลยไหม ผมไปตั้งแต่ห้าขวบ
หกขวบ ไปทำอะไรห้าขวบหก ขวบ ก็ เขาบอก บ้านผมติดคลองใช่ไหมแล้วติด คลองแล้วพระบิณฑบาตทุกวัน อ๋อ
ผมแบบเด็กๆอะผมเฮ้ยมันต้องมีของกินเยอะไว้วัดใช่ไหม อ่าแล้ว ผมไปโรงเรียนแม่อห่อข้าวอับอับข้าวมีอ๋อ
แต่ไข่แต่ไข่เพื่อนจะไม่กินกับผมเฮ้ยมีไข่อย่างเดียวเว้ย ผมก็เลยมองพระทุกวันก็เลยไป
อยู่วัดขอแม่ คราวนี้เพื่อนก็มาเล่นกับผมโอ้โหกับข้าวเต็มเลยเฮ้ยมึงแน่นอน ใช่ไหมผมก็เลยอยู่มาเริ่มก็เลย ชินก็เลย อ๋อ
อยู่จนโตจนทุกวัน คำถามสำหรับข้อนี้คือ พระพุทธรูปที่ประดิษฐาน

อยู่ที่วัดนาวงในภาพนี้คือปางอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งปางลีลา
ตัวเลือกที่สองปางห้ามญาติ
ตัวเลือกที่สาม ปางห้ามมาร
ตัวเลือกที่สี่ปางชักผ้าบังสุกุล
เห็นคำถามครับก็ลังเลปางลีลากับปางห้ามญาติครับ
เพราะว่าอยู่กับวัดทุกวันแต่เราไม่ได้ดู

พร้อมแล้วนะอาร์ตมาไม่มีปี่มีขลุ่ยแล้วเออเอาเขาเนี่ย

ถ้าฉะนั้นน้าอาร์ตมั่นใจแล้วจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองปางห้ามญาติครับ
ก็ขอให้โชคดีนะอาร์ตขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง

ถูกข้อนี้นะครับถือว่าเราช่วยกันมาได้สามข้อแล้ว
อาร์ตเหลือคุณยายเล็กคือคุณแม่อีกท่านเดียวเท่านั้น
อาร์ตจะต้องเลือกครับว่าจะให้คุณแม่ขึ้นมา ตอบคำถามในเรื่องอะไร
ตอนนี้เหลือด้วยกันเพียงสองเรื่องเท่านั้น
เรื่องแรกก็คือจังหวัดปฐุมธานี
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

จังหวัดแม่ผมจะไกลไปปทุมอะ แม่ผมจะไกลไปแม่ผมอ่านหนังสือพิมพ์ทุกวัน นะ
ครับผมไม่เถียงครับ
เพราะว่าคุณเป็นลูกคุณต้องรู้ว่าคุณแม่อ่านหนังสือพิมพ์
ถ้าอย่างนั้นขอให้โชคดีนะน้าอาร์ตนะ
ขอเชิญแม่เล็กขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จริงไหมที่ลูกชายบอกว่าแม่ชอบอ่านหนังสือพิมพ์ด้วย
ก็เช้าออกร้านค้าก็อ่านทุกวัน
อันนี้เป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะแม่
เพราะฉะนั้นแม่เคยอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐใช่ไหมครับ

มีข่าวการเมืองเศรษฐกิจกีฬาบันเทิง

เหมือนที่เขาพาดหัวหน้าหนึ่งไว้อะไรอย่างนี้เหรอครับ

ข่าวไหนดังหน่อยก็พลิกเข้าไปดูหน่อย

คำถามสำหรับข้อนี้คือ
คอลัมน์ใด ไม่มีในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

คาบลูกคาบดอก

เออมันลังเลจะเอาข้อไหนดี
นึกไปนึกมาว่าจะเอาข้อสี่
ครับลูกเอาข้อหนึ่งดีกว่า

แม่เล็กเลือกตอบตัวเลือกที่

ครับ
ตอนนี้ตอบกันหมดแล้วทั้งสี่ข้อ
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็กำลังเอาใจช่วยนะครับ

จากผู้หญิงที่เคยเป็น

วันนี้มาขอโอกาสบนเวทีเกมต่อชีวิตนะครับ
เพื่อหวังที่จะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับการต่อชีวิตของเขาในวันนี้เรามาลุ้นไปพ
ครอบครัวของพี่ตุ้มจะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตได้เท่าไหร่กับเกมต่อชีวิตครับ
โต๊ะเก้าอี้ที่ตั้งอยู่หน้าบ้าน
ทาสีเป็นรูปดอกไม้ชนิดหนึ่งคือดอกอะไร

ถูก